ข่าวใส่ไข่สด

มายูมาอีกแล้วเหรอ
มายูมาอีกแล้วเอออารมณ์ดี อารมณ์ดี อะไรนะ สดใหม่ อุ้ยจะมาอยู่เรียนแบบ
ฉันน่ะ สดใหม่อะไร สดใหม่อะไรคะ อะไรนะ สดใหม่ เฮ้ยเสียงพี่มดดำเป็นอย่างนั้นเหรอลูก เธอทำเสียงมายุกวนนะ
ทำเสียงยังไง มาเลียนแบบฉันเหรอ ทำเสียงเธอได้อะ ไหนทำเสียง
มดดำที่เสียงมดดำเป็นยังไง เสียงมดดำเป็นยังไง เฮ้ย
สดใหม่ให้เยอะ สดใหม่ให้เยอะสิ อารมณ์ดีแล้ว มานี่มา โอเค
นะฮะ สดใหม่ให้เยอะ มาหามดดำป่ะ ทำไมอะ ให้หอมแก้มก่อน
เอามา เรื่องแรก เลยมาเรื่องแรกนะฮะมาเรื่องแรกนะครับมาหาป๊าป๊ามา
แค้นนะครับไม่รับอยู่วัดนะฮะจับศึกพระหนุ่มใส่ยาบ้าในน้ำสารภาพ
อยากเป็นเจ้าอาวาส จับศึกพระผสมยาบ้าในน้ำให้เจ้าอาวาส
วัดดอนกลางจังหวัดสุพรรณบุรีฉันนะครับสารภาพนะครับโกรธแค้น
ไม่รับอยู่วัดนะครับและอยากขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแทน
จากกรณีนะฮะเผยแพร่คลิปพระรูปหนึ่งนะฮะ
ได้มีการยอมรับนะครับว่าผสมยาบ้าในน้ำให้กับเจ้าอาวาส
วัดดอนกลางที่สุพรรณบุรีเนี่ยฉันไป จ้ะ นะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่
ตรวจสอบจนทราบแน่ชัดนะครับว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมา
มีผู้โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะที่ทหารมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด
สุพรรณบุรีให้การตรวจสอบพฤติกรรมนะฮะ
พระทรงพลฉิมพาลีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนกลางนะครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ ว่ามีการขายและก็เสพยาบ้าในวัด
ต่อมานะฮะทางร้อยเอกสุชาติกลิ่นพุทธตานเนี่ย
พร้อมกำลังทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ปกครองได้มีการนำกำลังนะครับ
เข้าทำการตรวจสอบแต่ไม่พบยาบ้าคุณผู้ชม
จึงสอบถามแล้วขอตรวจปัสสาวะเจ้าอาวาส
ซึ่งพระทรงพลเคยร่วมกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
ตำรวจแล้วก็ทหารปราบปรามยาเสพติดเกี่ยวกับพระที่ทำผิดศีลมาตลอด
แต่ผลออกมาก็พบว่าปัสสาวะพระเนี่ยเป็นสีม่วง

โดยเจ้าอาวาสนะครับเล่าว่ามีพระรูปหนึ่งนะฮะนำชาเย็นมาถวาย
บอกว่ามาเดินสายทำบุญให้ญาติที่ป่วยหนัก

จึงนำน้ำมาถวายหลังจากฉันเข้าไปแล้ว
เวลากลางคืนนอนไม่หลับกระสับกระส่าย

จึงได้เก็บแก้วน้ำดังกล่าวเอาไว้
จากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ตรวจน้ำในแก้วพบว่าเป็นสีม่วง
คิดว่าน่าจะถูกกันแกล้งแน่นอน

ต่อมานะครับทางร้อยเอกสุชาติ
ไม่ใช่ตันเจริญนะสุชาติเฉย

สั่งสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างอย่างละเอียด
จนพบผู้ต้องสงสัยลักษณะตรงตามที่เจ้าอาวาส

ก็เลยติดตามนะครับจนพบว่าเป็นพระลูกวัดนี่แหละ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

บอกว่าพระรูปนี้ชื่อว่าพระศิลาแก้วศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ก็เลยได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะแล้วก็ทหารปกครองนะครับ
เข้าตรวจที่วัดแห่งนี้

ยังเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาแจ้งในตอนแรกนะฮะ
ปรากฏว่าเป็นของพระศิลาเหมือนกัน อืม

ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวแล้วก็สอบสวนนะฮะ
จนรับสารภาพว่าเป็นคนทำจริง

สาเหตุคือเขาเอาเอาน้ำเนี่ยไปให้พระรูปหนึ่งกิน
ใส่ยา เจ้าอาวาสใส่ยาเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ

เสร็จแล้วก็โทรไปบอกทหารกับตำรวจว่าบอกมาตรวจฉี่สิ

เขาก็ไปตรวจปรากฏเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน
เออแปลกไหมล่ะนะฮะปรากฏว่าเอ่อ
จริงแล้วตัวพระเป็นคนแจ้งทหารเอง
สาเหตุจากความโกรธแค้นที่ก่อนหน้าโทรศัพท์เข้าไปที่วัดดอนกลาง
เพื่อขอจำพรรษาพร้อมกับพวกอีกสามคน
แต่กลับถูกเจ้าอาวาสปฏิเสธ
เพราะยังไม่เคยเห็นหน้าไม่มีหลักฐานการบวช
ไม่รู้ที่มาที่ไปท่านก็เลยไม่ยอมให้เข้ามาที่วัด
พระศิลาบอกต่อนะครับว่าอยากมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ด้วย
ก็เลยวางแผนโดยการทำทีว่ามาเดินสายทำบุญเก้าวัด
แล้วก็ซื้อชาเย็นสามแก้วนำ ยาบ้าใส่ลงไป หนึ่งเม็ดถวาย เออ
ส่วนอีกสองแก้วไม่ได้ใส่จากนั้นนำไปถวายเจ้าอาวาส
วันต่อมาก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าที่ทหาร
แล้วตำรวจบอกว่า ทางเจ้าที่ให้ไปนำตัวพระศิลาไปตรวจหน่อย
แล้วก็ให้ไปดูซิว่าติดยาเสพติดหรือเปล่า
สืบได้แล้วแล้วก็นำพระรูปนี้นะฮะ ไปศึก ไปศึก
บางทีวิธีวิธีก็สกปรกเหมือนกันนะขนาดนี้พระนะเนี่ยเราดูกันเอาเองว่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์เนี่ยเราเล่าข่าวพระกับยาบ้ามากี่เคสอะ
บางทีมันก็ต้องปฏิวัติจริงนะวงการสงฆ์เนี่ยต้องปฏิวัติอย่างหนักเลยพอสมควร
อย่างแรกนั่นคือวงการสงฆ์ที่เราติดตามข่าวกันมาตลอด
คุณหนุ่มเชื่อเรื่องฤษีไหม?
ฤษีโคโยตี้ทำไม
คุณโยเอเลกาไปปฏิวัติวงการศัยศาสตร์เลยล่ะ
วันนี้แฟนเพจของแหม่มโพดำนะฮะแฉ พิธีปลุกเสกของขังของเรา
ผู้อ้างว่าตนเนี่ยเป็นฤษีแต่พิธีกรรมของเขาไม่ธรรมดา
ต้องจ้างพริตตี้ใส่บิกินี่มาร่วมงานด้วย เออ ยืนลนน้ำมนต์คนน้ำมนต์เองด้วย

คือทางด้านแฟนเพจ เพื่ออะไรอะ ไม่มีรูปใช่ไหม อ๋อนะแฟนเพจไหนมีรูปนี่นี่คุณดูคุณดูฤาษี ใช่ไหม ให้พิตตี้นะคนน้ำมนต์นะขันน้ำมนต์ ก็ไม่รู้ไง รักกูหลงกูไง คนกลางนั่นเนนแอร์หรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ลักษณะแต่งตัวคล้าย
แฟนเพจเฟซบุ๊คของแหม่มโพดำเนี่ย
โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่า
เพจแหม่มโพดำช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วยครับ
ทุกวันนี้มันยังไม่พอกันอีกเหรอ
กับการที่คนทั่วไปเขามาถูกว่าหลอกลวงประชาชน
ในฐานะที่ผมก็เป็นคนศึกษาเรื่องศัยศาสตร์คนหนึ่ง

แล้วก็ว่าดูแต่ละคนรุ่นใหญ่ทั้งนั้น

นุ่งผ่าลายผ้าดำเรียกตัวเองว่าฤษี

แล้วเอาพิตตี้มาใส่บิกินี่อย่างนี้

ในส่วนของโคโยตี้เนี่ยผมมองว่าไม่ผิด

ไอ้ที่ผิดก็น่าจะเป็นพวกคุณทั้งหลายนี่แหละ

ที่หวังจะดังหวังจะได้เงิน
หรือตามความต้องการของลูกค้า

ทุกวันนี้เขาหาว่าสิบแปดมงกุฎไว้หลอกคนอยู่แล้ว
อย่าให้มันเสื่อมไปมากกว่านี้เลย

ปฏิวัติรูปแบบวงการศัยศาสตร์กันสมัย

หากท่านใดเห็นด้วยพร้อมจะลุย

หลายรูปแบบแล้วเวลา นี้นะ คะมา โอ เค
มาที่ผัดไทยบ้างนะคะ มาที่ผัดไทยบ้างนะคะ
ไม่รู้จะยึดเหนี่ยวอะไรไงเออเล่าของเราดีกว่านะเออมา ใช่ มาถึงเมื่อกี้เรื่องอะไรเรื่องฤาษีใช่ไหม
อยากคุยเรื่องฤษีก่อนโคโยตี้รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกไงว่าเออแบบคนไม่ได้ว่าพิธีนั่นก็สุดพิธีแต่ว่า
คือคนส่วนใหญ่พยายามที่จะหาอะไรยึดเหนี่ยวแหละเข้าใจป่ะ
จริงทุกวันนี้คนมูเตรลูหมดอะ
ถามผมในเรื่องนี้ผมว่าเพอร์เจอร์

เขาก็มีของเขาแหละก็โดนหลอกกัน
ไม่รู้อะเมตตามหานิยมอะไรอย่างนี้เหรอไม่รู้สิ
หรือทำเพื่อที่แบบความสนองนิดฤษี

อีบ้าอาจจะแบบอุ้ยฤษีจะได้มีแบบว่าสนองนิด
ในระหว่างที่ทำพิธีอาจจะได้ทำให้แบบว่า
แต่ฤษีเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการรวมตัวจริงนะ

บอลเชิญยิ้มไงงานไหว้ครูบอลเชิญยิ้มก็มีแต่ฤษีเธอ
คือฤษีอันนี้ไม่ใช่ฤษียังเป็นร่างเข้าร่างเข้าทรง
เป็นฤาษีจริงๆเลยดาบทอะไรเงี้ย ที่เมืองไทยก็มีเนี่ย เป็นเป็นร้อยๆเลยนะ ปฏิบัติ ที่อินเดียมี อินเดียล่ะ มีไหม
รูปไงที่จะจัดแถวอีสานไง เออใช่ แต่ถ้าสมมติไปอินเดียเราเห็นนะ
มูไนท์เคยติดต่อไปถ่ายนะคะ แล้วเขาว่าไงคะ
เขาก็บอกว่ามาได้เขาให้มาเขาบอกให้มาพิสูจน์เลย
ก็ฤษีที่ตอนนั้นเป็นข่าวที่เราเล่าไงที่กระโดด
อยู่ดีนั่งกระโดดขึ้นมาสูงเป็นเมตร มันก็มี
แต่จริงแล้วเราพยายามหาทุกอย่างพึ่งจนเราลืมอะไรไปอย่างรู้ไหม

ไม่ให้เกียรติตัวเองอีกแล้วคิดว่าอย่างอื่นดีกว่าตัวเอง
ลองหันกลับมาพึ่งตัวเองดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะ

โกรธหรอกเขาโกรธแป๊บเดียวแล้วเขาก็หายโกรธ
ไม่ไม่ใช่เขาเป็นคนหายโกรธเร็วเขาลืม
มามีน้องคนนึงไปเจาะหูนะคะแต่ว่าเรียกว่าซวยหน่อย
เพราะว่าเจาะไปแล้วเกิดตุ่มบวมปูดเลย
เฮ้ยเจาะหูแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ

ติดเชื้อผ่าตัดแล้วก็ต้องกลับมาผ่าตัดอีกนะคะ

กลายเป็นประเด็นนะคะสำหรับคนที่ชอบเจาะหู

เพราะว่ามีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะว่า
อย่าไปเจาะหูตรงบริเวณนี้ค่ะ
นั่นก็คือบริเวณกระดูกอ่อนช่วงกลางใบหูนะคะ

แต่พอถอดออกมากลับมีตุ่มนูนขึ้นมา

ก้อนนี้นะคะปล่อยไปแล้ว๑ปี
เพราะว่าไปตัดก็ไม่มีเวลาเขาว่าอย่างนี้นะคะจนล่วงเลยมาจนนี้น่ากลัวมากนะคะเสียความมั่นใจที่สุด
ตุ่มเล็กๆด้านบนที่กรีดออกไม่ได้เนี่ยแต่ว่าไปฉีดยาเอาค่ะ ตัดแล้วมันเสียวสิตัดแล้วก็ กลับมามีโอกาสใหม่อีกครั้งก็ไม่ได้นะคะ อืม

สักสี่ถึงหกครั้งตัวยาก็จะค่อยไปฆ่าเชื้อ

รู้สึกว่าเขามันอยู่ใกล้หน้าไง
ที่หน้า คุณอ่านข่าวแล้วคุณกลัวมันจะเกิดขึ้นกับคุณ
แล้วกลัวเองว่าเดี๋ยวมันจะลามมาที่หน้าอย่างนี้

ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ก็คือวันที่เจ็ดธันวาเนี่ยนะคะ
ก็มีการแชร์เรื่องสาวคนนี้แหละค่ะ
โดยระบุว่าเคสนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าคีลอยด์
ก็เป็นแผลที่บวมนูนขึ้นมานะคะจากเกิดจากพันธุกรรม
หมายความว่า มีคนในบ้านเป็นแล้วเป็นได้อีก
เพราะฉะนั้นใครที่มีประวัติพันธุกรรมก็ให้ระวังไว้
มัน อันตรายนะ เวลาเวลาไปผ่าตัดไปอะไรนะคะ ก็เรียกแผลพันธุกรรมแล้วกันนะคะ ครับผม
แล้วก็เกิดเนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันนูนมันบวมขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเป็นพันธุกรรมเนี่ย
ก็จะต้องเตือนเตือนต่อกันไปว่าอย่าไปทำแบบนี้นะคะ
แล้วก็อย่าไปตัดเองไม่ใช่ว่าเห็นมันปูดออกมาแล้ว
มันคงจะเป็นเนื้อส่วนเกินแล้วพยายามไปตัดกันเอง
เหมือนหลายคนที่พยายามไปเจาะต่างหูกันเองอะ
มันมีนะคะเด็กวัยรุ่นเขาช่วยกันเจาะกันเองแล้วติดเชื้อ

ใช่ค่ะแล้วก็ถ้ามันเป็นหนักกว่านี้เนี่ยก็จะไม่ดีแน่นะคะ
ควรให้แพทย์เนี่ยทำการรักษาดีที่สุดโดยสรุปก็คือหนึ่ง
อันนี้ยังไม่สรุปอีกเหรอคะ สรุปให้ฟัง สรุปให้ฟัง
ว่าถ้ามีญาติพี่น้องเป็นคีรอยด์ก็จะต้องคิดดีว่าเวลา
จะมาทำอะไรกับร่างกายเนี่ย
เราอาจจะเป็นแผลคีรอยได้มันเป็นพันธุกรรมเป็น
แล้วก็ถ้าเกิดเห็นอะไรมันนัวมันบวมออกมาบางทีเป็นไฝเป็นหูดหรืออะไร
ก็อย่าพยายามตัดเองเพราะบางทีถ้าติดเชื้อแล้วลามปาม
ต่อไปเบรกต่อไปขอพักกันสักครู่
พวกสายหื่นทั้งหลายที่ชอบนัดแชทกันอะไรกันยังไง
สายหื่นอย่าพลาดข่าวใส่ไข่เพราะว่าคุณอาจจะพลาดได้ กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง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
ก็เอาลูกเนี่ยมาร่วมวงดูดนม ใช้คำว่าอมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นด้วย
คือเตชะทัพทองนะฮะแฉเคสสุดอุบาท คุณเต้เตชะทับทอง
พ่อแม่วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์กันเอาลูกร่วมกิจกรรมดูดนมดูดนู่นดูดนี่
เสื่อมสุดตั้งแต่ทำงานด้านนี้มายี่สิบปี
ขู่ว่าอย่าคิดว่าเอาเรื่องแบบนี้ตามกันไม่ได้นะฮะ
จริงแล้วดราม่าแอดดิกเนี่ยได้แชร์รูปบทสนทนาในกลุ่มไลน์
ที่นายเตชะทัพทองเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยระบุเรื่องราวเมื่อหลายวันก่อนว่า
พ่อแม่เนี่ยเป็นวัยรุ่นอยู่คู่หนึ่งคุณลองฟังนะคุณผัดไทย

แต่ในขณะเดียวกันก็มีลูกตัวเล็กเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมด้วย
โดยให้ลูกเนี่ยดูดนมเอามือล้วง
แถมแม่เนี่ยยังแม่ยังบังคับบางสิ่งบางอย่างให้ลูกทำ
ที่แบบว่าเราไม่รู้คือมันอ่านออกอากาศไม่ได้
ยิ่งไปกว่านั้นมีการอัดคลิปไว้ว่ะ อัดคลิปกิจกรรมในครอบครัวไว้
ชั่วมากเลยไอ้คนดูก็ชั่ว
เพื่อโฆษณาเชิญชวนให้มาเพราะอะไร
ถ้ามีคนมาสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นเขาก็จะมีรายได้มากขึ้น
ก็จะไปสมัครให้สมาชิกแล้วก็จ่ายเงิน
เพื่อที่จะดูคลิปอุบัติอุบาตพวกนี้
แต่อันนี้ มันอุบาทจริง
คนเราบางทีเราเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าการไปมีอะไรกับสัตว์เราก็ว่าอุบาทแล้ว
อันนี้คือกับลูกตัวเองบังคับให้ลูกตัวเองมามีอะไรด้วย
แล้วมันเป็นกิจกรรมที่พ่อแม่ลูกทำด้วยกัน
แล้วแม่เป็นคนบังคับลูกด้วยนะเธอ
ซึ่งคุณเตชะทัพทองเนี่ยได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จนสามารถสาวถึงตัวพ่อแม่เด็กได้แล้ว
ตัวแทนทำดีเพื่อพ่อเนี่ย
เขียนข้อความให้คนเหล่านี้มาสารภาพ
รวมถึงให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์พร้อมทั้งเตือนว่า
อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้ตามกันไม่ได้
ก่อนทิ้งท้ายว่าเป็นเคสที่สุดแล้วล่ะ
ตั้งแต่ทำงานด้านนี้มา ยี่สิบ ปี
ที่จริงแล้วถ้าคุณได้มีโอกาสอ่านอ่านอ่านแชท
มันค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะฮะ
คุณดู รอบนี้มีลูกมาร่วมด้วยเปล่า กันแล้วกันนะครับ
คือกลายเป็นแบบว่าในกรุ๊ปไลน์ก็เหมือนกับเชียร์มวย
ประมาณว่าพ่อแม่มีอะไรกัน ดูคนเชียร์สิ
แล้วรอบนี้ลูกจะมาร่วมด้วยหรือเปล่า

ก็มันไม่หนักหรอกมันไม่หนักแต่แบบว่าทางจัญญาบัน
แล้วคุณคุณสามารถเอาเอาเอาสิ่งเหล่านี้เอาอนาคตลูกของคุณเอง
มาขายเพื่อที่จะแบบว่าไปแลกให้คนมาสมัครสมาชิกเพื่อดูคลิปเหล่านี้เหรอ
คิดดูเอาแค่นี้แล้วกันหรือมันได้หลาย
อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเต้เตชะด้วยนะครับที่ได้มีการเข้าไปขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะ
เพราะว่าคุณเต้ก็ทำหลายเรื่องแล้วนะคุณเต้เตชะเนี่ยหลายเรื่องเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งเป็นจุดจบสายหื่นหน้าที่ของคุณกัญชัยกำเนิดพลอยฮะ
จุดจบสายหื่นเชิญ
โอเคนะครับ หนุ่มทักแชทสาวนะฮะบอกขอมีอะไรด้วยหน่อยสุดท้ายไม่ได้แอ้มแถมเสียเงินฟรีๆด้วยนะครับ
เอาคืนพวกขืนกามทำทีทักแชทขอสาวมีอะไรด้วยนะสุดท้ายถูกหลอกให้มาหานะครับ
ให้ซื้อสายชาร์จมือถือถุงยางอนามัยหมดเงินไปหลายร้อยบาทนะฮะสุดท้ายไม่ได้ขึ้นสวรรค์แถมถูกแคปภาพประจานอีก

สังคมออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ภาพนะฮะผู้ใช้ Facebook นะครับ
เราเป็นแมวสายแบ๊วนะฮะที่ได้โพสต์ภาพเอาคืนผู้ชอบทักแชทหื่นกามที่ทำทีทักแชท เฟซบุ๊ก มาขอนวดน้ำมันให้ฟรีๆหน่อย
แต่จริงแล้วหวังที่จะขอ featuring ด้วยนะครับซึ่งเจ้าของโพสต์นะครับก็ได้เล่นตามน้ำนะฮะ
โดยการมีการนัดแนะให้ฝ่ายชายเนี่ยมาหาที่คอนโดมีการบอกพิกัดเสร็จสับเลยนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยตายใจนะฮะ
ถึงกับลงทุนนั่งรถแท็กซี่มาตามนัดหมดเงินไปเกือบหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นยังไม่พอ
ยังหลอกให้ฝ่ายชายเนี่ยไปซื้อสายชาร์จมือถือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมถุงยางอนามัยรวมถึงข้าวเนี่ยเอามาให้เธอหน่อย
ด้านฝ่ายชายที่หลงเชื่อก็เชื่อหมดใจเลยคิดว่าสาวเนี่ยยอมให้มีอะไรด้วยนะครับก็เลยซื้อของตามที่ขอพร้อมถ่ายรูปเป็นหลักฐานให้ดูนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนฟ้าถล่มดินทลายอยู่ตรงหน้า ถูกหลอกให้มาเกอร์แถมยังหมดเงินไปหลายร้อยบาทไม่ได้อะไรเลย เนี่ย ทำไมอะ
ตอนนี้นะคะประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก็มีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวานะคะ อุตุบอกว่า
พยากรใช่หนักนะ พยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไปวันนี้นะคะ ดูสิเฮ้ยหนักมาก
ก็คือวันที่แปดเนี่ยนะคะมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เนี่ยนะคะ
ก็ยังคงมีกำลังแรงนะคะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง
และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะบริเวณฝั่งภาคใต้ที่เป็นฝั่งอ่าวไทย
ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลานะคะบ้านถล่มเลย
และหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่
แต่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังตกอยู่ แล้วก็ไล่ลงไปอย่างที่บอกนะคะ
ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมนะคะก็จะทำให้เกิดน้ำน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ล้นตลิ่ง
และที่ สำคัญ ในข่าวไม่ได้บอกแต่ระวังโรคภัยด้วยมันมากับน้ำนะน้ำล้นตลิ่งด้วย โรคภัยไข้เจ็บตอนนี้
เราดูแล้วมันหนักจริงเมื่อกี้เห็นไหมบ้านถล่มกระแสว่ามีกระแสแรงน้ำกระแสแรง
เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจไปให้ชาวใต้ด้วยแล้วกัน
ต้องนะครับมาถึงเรื่องราวดีที่จะบอกนะครับ
ได้เวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะฮะร่วมสนุกกับเราเมื่อวานนี้นะครับ
พร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรนะครับว่าจะใช้เครื่องไฟฟ้าบาร์บีคอนชิ้นไหนทำเมนูพิเศษพิเศษนะฮะ
ในวันหยุดดีนะฮะผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับโดนใจทีมงานมากที่สุด
ท่านตอนนี้อยู่หน้าจอครับนี่นะฮะ
จากสมุทรปราการกาฬสินธุ์ชลบุรีอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดแพร่ โอ้กระจายดี
ไปกันกาต้มน้ำบาร์บีกอนนะฮะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท
ช่วง หน้า เบรกกันสักครู่
หญิงลีเปิดตัวแฟนคบมาสี่ปี

หล่อเวอร์เหมือนพระเอกเกาหลี
ฉันไปเจอมาแล้วนางไปเจอที่ร้านอาหารเธอ

เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังว่านางไปเจอกันได้ยังไง

เออฉันก็ห่วงจะกินปลาหมึกนะ
มันอยู่มากี่สิบปีครับปลาหมึกเต่าทองเนี่ย
นานเอามาน้องเจมส์นะคะปลื้มค่ะ
รับปริญญา สิบห้า ธันวาไม่หวั่นจิรานีกระแสตก

เรียกว่ากำลังมีละครเรื่องกรงกรรมนะคะ
สำหรับเจมส์จิรายุนะคะ
ล่าสุดเนี่ยแม้จะไม่ได้ประกบคู่กับเบลล่ารานีนะคะ
ในละครเรื่องดังกล่าวแต่ก็ย้ำว่าบ้านจิรานียังอยู่นะคะ
แล้วก็เตรียมรับปริญญาวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ
เรื่องรับปริญญาก็จะรับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะคะ
แล้วก็ดีใจมากที่ตัวเองเป็นความภูมิใจของพ่อแม่นะคะว่าเรียนจบแล้ว
ส่วนเรื่องเรียนต่อเนี่ยยังไม่คิดตอนนี้นะคะ
แล้วก็คงจะเรียนไปทำงานไป

เรียนบริหารสี่ปีค่ะ

ก็มีเพราะว่าละครเขาก็ให้มีช่วงไปนะคะ
ส่วนเรื่องรวมตัวกับแฟนคลับนัดกันถ่ายรูปก็จะนัดกันวันที่ สิบหก ธันวานะคะ
ก็คือเป็นวันซ้อมใหญ่ก็ดีใจมาก
ก็ทั้งเรียนทั้งสอบโล่งใจแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แฟนคลับเพื่อนญาตินะคะ
ก็จะมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ
แล้วก็กระแสนี่เรื่องนี้สำคัญนะ

ว่ากระแสแผ่วนะคะตนมองว่าเป็นเรื่องของผลงานมากกว่า
ไม่มีอะไรมาคู่อย่างชัดเจนแบบนั้นนะคะ
เรื่องคู่จิ้นเนี่ยนะคะมันจะเป็นยังไงก็ได้
ถ้าเราเล่นแล้วมีคนดูคนชอบเรื่องมันดีนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็จะไปกันเรื่อยไม่เป็นไรนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่มีคู่จริงนะ
สำหรับบ้านจิรานีนะคะ
มาได้ก็เพราะว่าผลงานละครเรื่องแรกฉันได้เล่นเขาด้วยนะ
ใช่ พุทธิพัฒน์ พี่ผัดเล่น เหรอคุณเล่นเล่นทุก อ๋อคุณเล่นอ๋อ คุณได้ผัดเล่นละครทุกเรื่องเนาะ

ไม่ใช่เอาเอานางเอกไปขาย

กว่าเบาอีกนะ ใช่ ให้ท่าน ให้ท่าน
แล้วเห็นว่าน้องเจมส์ยังเป็นเบบี้แฟตหน้าป่องยังเป็นเด็กน่ารักใช่
อจริงเพราะเขามาคู่กับน้องเบลล่าไงเขาเป็นจับคู่

ไม่มีนะเขาก็รอพี่แต่พี่ยังไม่ได้ตอบอะไร
โอเคค่ะก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันไปเรื่อยนะคะ
แล้วก็แม้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ร่วมงานกันก็คิดว่ามันก็จะวนเวียนมาเจอกันอีก

ไปเรื่องของเกรสการเก้าก่อนเขาบอกว่าเกือบจะโสดแล้ว
ตอนนั้นมีข่าวว่า ก็ กล่าวความสัมพันธ์กับนี่ไงไฮโซเนาะเป็นแฟนดารา สวย
แต่นี่นามสกุลเขาก็เป็นไฮโซได้อยู่แล้ว
ไฮโซหนุ่มขุนพลอิสระ
เพราะด้วยระยะทางที่ห่างกันอยู่ในช่วงต้องปรับ

ก็ยังใช้คำว่าอยู่ในช่วงของการปรับตัว

ความที่ระยะทางเนี่ยมันห่างกันเลยคุยกันน้อยลง
แต่ว่าเราไม่ได้มีปัญหาการวิถีชีวิตไม่ตรงกัน

เพราะต้องดูว่าระยะเวลาจะเป็นตัวบอกเอง

แต่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละ

ส่วนถ้ามีคนเข้ามาก็ไม่รู้

ทำงานนอนไม่เกินห้าชั่วโมง
นอนไม่เคยเกินห้าคงไม่มีเวลาศึกษาใครอีกแล้วล่ะ

เยอะพวกเรายังนอนไม่ถึงเลยนี่มาตีอะไรตื่นตี

แปดค่ะ ไม่พอแล้วค่ะ อ๋อไม่ได้มาทำเช้าแล้วเหรอ
เมื่อก่อนนอนเมื่อก่อนนอนตีหนึ่งตื่นตีสี่พอแล้ว

พอแล้วค่ะนะครับแล้วก็เขาก็คุยกับเขา
แล้วโรงแรมเขาที่เขาใหญ่เนี่ยก็คือผู้ชายเนี่ยไปทำโรงแรมที่เขากระใหญ่
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเราอาจจะทำอะไรดีขึ้นก็ได้
เขาก็ยุ่งเราก็ยุ่งแต่ว่าไม่มีปัญหากันเรื่องงาน

แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะใช้เวลาปรับจูนอยู่
เพราะผู้ชายเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสูงพอสม
ควรนะฮะ นี่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยดีแล้วค่ะ
ก็อิสระใช่ไหม ใช่นะฮะ
คุณหนุ่ม หญิงลีหญิงลีรู้จักหญิงลีไหม

ไหม ตะตวงตวงตะตวงตวง เต้นสิลูก ตะตวงตวงตะตวงตวง ตุงตัวตะตุงตัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอา

นะฮะหญิงลีนะครับนักร้องลูกทุ่งนะฮะ

งานนี้หลายคนก็แอบสงสัยว่าสวยขนาดนี้จะมีคนจับจองหัวใจหรือยัง

เป็นแฟนหนุ่มรูปหล่อนะฮะให้ได้รู้จักกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หญิงลีเองเนี่ยนะครับ

โดยก่อนหน้านี้นะหญิงลีเคยโพสต์รูปคู่กับชายหนุ่มหน้าตาดีคนนี้เนี่ยนะฮะอยู่บ่อยๆ
แต่ก็ไม่ได้ระบุสถานะชัดเจนเท่าไหร่นะครับ

หลายคนอยากเห็นรูปคู่แฟนรูปคู่ของหญิงลีกับแฟนเนี่ย

หญิงกับแต๊งคบกันสี่ปีแล้วนะครับ
ปัญหาอะไรต่ออะไรผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่อยากจบกันนะฮะ

คือนางเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร

อเป็นผู้จัดการผับอยู่แถวพัทยานะ
เสร็จแล้วก็หญิงลีก็ตอนนั้นที่นางกำลังพลิก

เข็มขัดอีบ้าสายเข็มขัด

เป็นผู้จัดการที่รัฐปรากฏว่าหญิงลีเนี่ย

ก็คือผู้จัดการเขาต้องมาบอกคิวมาอะไรอย่างนี้
หญิงลีเป็นคนหิวเขาก่อนนะ

จริงหญิงลีเป็นคนหิวเขานะ
ทุกวันนี้ก็คือให้เขาออกจากผู้จัดการเธอ
มาเป็นคนดูแลวงมาดูแลผู้จัดการ

เปิดฟิตเน็ตให้ผู้ชายดูแลไงเธอ

คือขานางเท่าจะเล็กมาก

ยามเจ็บยามไข้ไม่ทิ้งกัน
แต่ตอนแรกนางก็บอกนางตะลึง
พี่มดดำตอนที่หญิงลีเห็นปุ๊บเนี่ย

แล้วก็เป็นผู้จัดการผับอะไรอย่างนี้
ก็หลังจากนั้นก็กลับมาก็แลกไลน์กันไปนางก็แอปแอปแอปไลน์ไปหาเขาก่อนด้วยนะ
แล้วฉันก็ถามจริงไม่กลัวเหรอผู้ชายหล่อขนาดนี้

นางก็บอกว่าเขามีมาก่อนแล้ว

คือเขาก็เคยมีครอบครัวมาก่อนเขาก็รู้อะ

น้อยคนที่จะซิงและโสดจนถึงทุกวันนี้ไม่มี
ถ้าหน้าอย่างนี้ซิงแล้วโสดก็ต้องเป็นตุ๊ดนะมึง
ลนไขว่คว้าไหมวะ ถามเขาดีกว่าว่าเคยโดนไหม ถามตัวเขาดีกว่าอย่าไปถามถึงคนอื่น

หนึ่งรวยอย่างนี้สองแบบอู้ฟู้ฟู้ฟ้า

แต่นางเป็นคนดีนะนางนางเนี่ยยังนางบอกประตูนางไม่เคยแง้มให้ใครนะ

ฉันยังบริสุทธิ์เอาฉันลุยไฟได้งานวัดใช่

บอกนางบอกว่านางไม่ได้นางเคยจะร้องนางเจ็บมาก
จริงนะบอกนางเจ็บมากนางรับไม่ได้นางบอก

ชิลที่เวียดนามกับครอบครัวพร้อมเผยวิวสวย

โอ้โหเต็มจริงเต็มเลยเห็นไหม งานนี้ได้โชว์เนื้อหนังมาสาวหนุ่มๆก็แบบเขาบอกว่า น้ำน้ำเนี่ยเต็มลำธารเลย
โอ้โหดูสิ โอ้หลัง
พี่ผัดลองทำสิคะ โอ้ยอย่าอย่าพี่เดี๋ยวผมอ้วก
นั่งเฉยขออันนี้ผมขอ
ทำไมห้ามจริงจังอย่างนั้น
เฉย นี่แต่กว่าน้องไอซ์จะได้หุ่นแบบนี้มาเนี่ยนะ ไม่ใช่ นางผอมอยู่แล้ว
แต่ก่อนไม่แล้วเขาออกกำลังมาก
เมื่อก่อนนางผอมยิ่งกว่านี้อีก จริงเหรอ?
เมื่อก่อนนางผอมกว่านี้นะ แต่นางไม่ได้มีแบบว่า
ไม่มีไม่มีไม่เป็นรูปร่างอย่างนี้ นางไปเล่นเซิร์ฟเล่นทุกอย่าง
จะแบบเหมือนกับแฟทอะ เนอะ ใช่
แล้วนางพยายาม นางรวยขึ้นเนอะ
แล้วนางบอกว่าพี่มดหนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ชุดนั้นเลยนะ
แล้วหล่อนใส่ทำไม นั่งเกิดเลยนะชุดนั้น
นางบอกอยู่ดีชุดที่นางจะเตรียมไม่ได้เอามาเว้ย
นางก็เลยบนรถอะมันก็มีชุดนั้นไว้ใส่เล่นนางก็เลยไปหยิบขึ้นมาใส่
ปรากฏว่าชุดชุดเดียวเปลี่ยนชีวิตได้เลย
ใครจะไปเชื่อว่าเสื้อผ้าชุดเดียวมันเปลี่ยนชีวิตดาราได้เลยจริง

ไม่เปลี่ยนได้ยังไงผมยังต้องแคปแล้วขยายดูแล้วขยายดูอีก

มันเป็นไอ้นี่ข้างใน ทำไมคุณไม่เอาชุดนั้นให้เมียคุณใส่อยู่กับบ้าน

บ้า เมียคุณก็หุ่นดีฉันอยากออกกำลังกายสู้ตาย
เจอกันวันจันทร์นะคะเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วนะคะ
แล้วก็ขอให้คุณแฮปปี้ในวันศุกร์
วัน หยุด วัน หยุดเสาร์อาทิตย์นะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ